ไปดูคลิปหนึ่งในโลกออนไลน์ที่แชร์กันนะคะว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์คลิปในห้องขัง
โรงพักพบพระจังหวัดตากบอกว่าตำรวจเนี่ยยัดยาบ้าแล้วเขาก็โดนทำร้ายร่างกาย
ก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมผ่านคลิปนี้นะคะ
ขณะที่ตำรวจคู่กรณีก็บอกว่านี่ไม่ได้เป็นการกันแกล้งไม่ได้ยัดยาบ้านะ
ก็เลยมีการต่อสู้ขัดขืนกันมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้นนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปชมคลิปที่เขาร้องเรียนกันก่อนเลยค่ะ ผมนี่เสียใจมาก เสียใจไม่เสียใจอะไรหรอก ผมเสียใจ ผมเสียใจอย่างเดียวคือ ผมไม่ได้ผิดอะไรเลย ผมไปเที่ยวมาเสียใจไม่เสียใจอะไร

นัฐกฤษสัตยากุลรุ่งโรศอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
โพสต์ข้อความขอความเป็นธรรมแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
คนดูคลิปนี้แล้วคนดูโพสต์นี้แล้วรู้สึกโอ้โหสงสารจัง

ตาบวมตาปูดโดนอะไรมาเนี่ยนะฮะ
เขาก็แบบว่าเสียใจร้องไห้แล้วน้ำเสียงเขาคือน่าเห็นใจ
เขาเล่าเหตุการณ์บอกว่าตัวเองถูกตำรวจจับยาเสพติดประเภทยาบ้าสามเม็ด
ก็ยืนยันบอกว่ายาบ้าไม่ใช่ของตัวเขาเอง
แล้วก็เล่าอีกนะคะว่าถูกตำรวจทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บตาซ้ายเขียวช้ำ
แล้วก็หลังช้ำมือก็มีบาดแผลด้วย
เขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์และอยากเดินหน้าขอความเป็นธรรม
แต่ว่าไม่รู้จะไปร้องที่ไหนก็เลยร้องผ่านโซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขา
ก็เข้ามาอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำร้าย ไม่เป็นไร ผมไม่ว่าอะไร ไม่ได้ทำร้ายไม่เป็นไร ไอ้ที่ตาบวมๆนี้เขาบอกว่าไม่รู้ว่าผมไปโดนอะไร เขาบอกว่าไม่รู้ ผมก็บอกว่าไม่เป็นไร ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
แล้วผมก็ไม่ได้ผิด ผมนั่งรถมาดีๆ

ไม่รู้ว่าจะสู้ชนะหรือแพ้ไม่เป็นไร
แต่ว่าผมก็จะสู้ เพราะผมไม่ได้ผิด
ถ้าผมผิดผมจะไม่สู้เลย
เพราะแค่สามเม็ดผมจะสู้เพื่ออะไร
แค่สามเมตรนี่ผมมีตังค์จ่ายอยู่แล้ว
แต่ว่ามันไม่ใช่ของผมดิ

ถ้าผมไม่สู้ เราก็จะโดน รังแกแบบนี้ไปตลอด
เป็นความในใจของคนที่เขาบอกว่าเขาถูกกันแกล้งนี่นะคะ

พอแชร์นี้เผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
ขณะที่ญาติของผู้โพสต์ก็แสดงความคิดเห็นยืนยัน
บอกว่านายนัฐกฤษกลับมาจากเรียน
ก็มาเกณฑ์ทหารเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ก็ออกไปเที่ยวที่ต่างหมู่บ้านตามลำพัง
ขากลับเจอชายชะกันสามคนโผล่มาจากที่มืด

แล้วก็มีการยัดยาให้สามเม็ดด้วย
อันนี้คือคำยืนยันของทางญาติที่มาตอบคอมเมนต์นะคะ
ขณะที่ชาวเน็ตอีกคนนึงอ้างว่า
ไม่เคยมีประวัติเล่าบุรีไม่ยุ่งเลย
เรียนมาด้วยกันรู้จักนิสัยใจคอดี
เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ไม่มีแน่นอน
ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยติดต่อไป
อย่างนายนัฐกิจแล้วก็นายแจ่มแจ้ง
สัตยากุลรุ่งโรศซึ่งเป็นพ่อนี้นะคะ
นายจำแจ้งบอกว่าลูกชายไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพนานๆจะกลับมาบ้านทีค่ะ
ที่กลับบ้านมาเที่ยวนี้ก็เพราะต้องไปคัดเลือกทหาร แต่ว่าวันเกิดเหตุนั้นขี่รถจักรยานยนต์ไปเที่ยวอีกหนึ่งหมู่บ้าน
ขากลับพบเจ้าหน้าที่ขอตรวจค้นแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็น
ตำรวจก็นำตัวลูกชายไปที่สถานีตำรวจย่อยร่มเกล้าตำรวจตรวจพบปัสสาวะ
ตรวจปัสสาวะเนี่ยก็ไม่พบสารเสพติดใดๆแต่เดินมาบอกว่าเจอยาบ้าสามเม็ดบริเวณจุดตรวจค้น
ลูกก็เลยโทรศัพท์ให้ครอบครัวนั้นไปพบกับตำรวจอันนี้คุณพ่อเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะคะ
ส่วนทางด้านพันตำรวจโทสุรินทราดิตทิพย์เจริญผู้รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.พบพระบอกว่าเรื่องนี้ก็ขอชี้แจงนะ
ว่าตำรวจเองก็ทำตามหน้าที่ก่อนหน้านี้สายตรวจและสายสืบได้รับแจ้งจากสายลับ
ว่าผู้ต้องหารายนี้มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมานานและมีการระวังตัวมาโดยตลอด
ชุดปฏิบัติงานก็เลยวางแผนการจับกลุ่มวันเกิดเหตุผู้ต้องหาพยายามขัดขืนขณะที่ตรวจค้นด้วย
ก็เลยมีการต่อสู้กันจนได้รับบาดเจ็บสุดท้ายตำรวจก็ควบคุมตัวมาดำเนินคดี
ตำรวจขอยืนยันว่าไม่ได้กันแกล้งแต่อย่างใดนะคะทุกอย่างเป็นไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏ
แต่ก็ยังแปลกใจว่าผู้ต้องหานำโทรศัพท์เข้าไปถ่ายคลิปในห้องควบคุมนั้นได้อย่างไร
ในแง่ของคนที่เห็นใจก็เห็นใจแหละแต่เรื่องของความถูกต้องถูกผิดก็ต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อไป ใช่นะ
เรื่องนี้คนในโลกโซเชียลก็อยากให้เห็นความเป็นธรรมมากที่สุดนะ
ไม่ว่าจะทั้งฝ่ายตำรวจหรือว่าฝ่ายผู้ต้องหาก็ตามนะครับ